งานบุญของน้องน้ำตาลชะลิตากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

แรกก็คืองานบุญทอดกระถิ่นค่ะ
ที่สองก็คือร่วมพิธีรำบวงสวงองค์พญานาคแบบปังปุริเยไปเลย

นี่เลยนางงามคนสวยของเราน้องน้ำตาลชะลิตา
เดินทางไปที่วัดป่าภูจันหอมจังหวัดอุดรธานีวัดนี้ดังนะ
เดินทางไปเพื่อร่วมทำบุญทอดกระถิ่นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เห็นไหมมาในชุดผ้าไหมไทยสวยออร่าสีขาวมาเลยนะ
มาร่วมขบวนแห่พร้อมกับชาวบ้านแบบคึกคักค่ะ
แม้ว่าระยะทางจะไกลอยู่พอสมควรอากาศก็ร้อนนะถ้าเกิดว่าดูจากภาพเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยก็ร่วมขบวนแห่มาจนถึงวัดได้สำเร็จ
และฟังดีนะจ๊ะยอดกระถิ่นครั้งนี้เนี่ยรวมยอดแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น
แสนสามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์
ย้ำอีกครั้งนะคะ เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก และ
ซึ่งเงินจำนวนนี้ค่ะจะนำไปสร้างถนนคอนกรีตเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยากจะเดินทางมากราบไหว้องค์พญานาคที่วัดป่าภูจันหอมเนี่ยแหละ
อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องน้ำตาลเนี่ยยังได้ร่วมพิธีรำบวงสวงต่อหน้าองค์พญานาคด้วยสวยมากเนาะ
แล้วมันมีเรื่องเล่าแปลกมาพี่แจ๊ค
เจ้าภาพที่เขาไปร่วมงานเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเริ่มพิธีเนี่ย
ทางทีมงานก็จะต้องเปิดเพลงให้น้องน้ำตาลได้รำใช่ไหม
ทีนี้เปิดเท่าไหร่เพลงที่จะใช้รำมันก็ไม่ดังสักทีนึง
เหมือนกับว่าเครื่องเสียงมันติดขัด
เจ้าภาพก็เลยยกมือไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่า
ตั้งใจจะมาทำพิธีบวงสวงครั้งนี้ด้วยจิตศรัทธาจริง
ปรากฏว่าในที่สุดเพลงนี้ก็ดังขึ้น
แล้วน้องน้ำตาลก็ได้รำบวงสวงสำเร็จรู้ล่วงไปด้วยดี
นะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ซึ่งครั้งนี้เราไปสืบทราบมาว่าหลังจากจบพิธีบวงสวง
น้องน้ำตาลเนี่ยได้ขอพรจากองค์พญานาค
น้องขอเรื่องงานและเรื่องเงินโดยเฉพาะ
ภาพนี้น้องสวยมากจริง
เป็นชุดที่น้องใช้สำหรับการรำถวายองค์พญานาคนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกหลานขององค์พญานาคเลย
ก็ว่าได้สวยงดงามจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ว่าสายนางงามลูกหลานพญานาคกันหลายคนเหมือนกันนะ
เขาไปมูกันนะก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีใหญ่หลายคนเลยแหละ